ขอเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรติและผู้ทรงเกียรตินะครับ
ก็ผมก็ได้ติดตามการอภิปรายของสมาชิกหลายท่านที่ผ่านมานะครับ ผมจะขออนุญาต
ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่ท่านกล่าวหาว่าผมร่วมอำนาจแทรกแซงการทำงานของหน่วยงาน
ผมเองก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าสะท้อน ใจว่าเอ๊ะผู้ตั้งประเด็นนั้น
อาจจะไม่มีความเข้าใจสถานการณ์บทบาทหน้าที่และการบริหารราชการในเชิงโครงสร้างนะครับ
สิ่งแรกที่เราเห็นตรงกันก็คือจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดนั้น
นับว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเป็นภัยคุกคามต่อบ้านเมืองในหลายมิติ
ถ้าเราชักช้าสถานการณ์ก็ยิ่งย่ำแย่ลงเลวร้ายลงนะครับ
ไม่ว่าจะเรื่องการรับรู้ อย่างเป็นเอกภาพมันจะทำให้เกิดความสับสน
ยิ่งมีสื่อโซเชียลเข้ามาด้วยแล้ว เราอาจจะทำให้พวกเราเข้าไม่ถึงข้อมูล
อย่างแท้จริงนะครับ บางคนก็ใช้ความคิดเห็นตัวเอง
สรุปออกมาหาข้อมูลเองสรุปออกมา อาจจะไม่รับการสังเคราะห์ที่ เพียงพอนะครับ
เรื่องมันเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวง ที่มีความรับผิดชอบกฎหมายที่แตกต่างกันนะครับ
ไม่ว่าจะในเรื่องของพรบควบคุมโรคติดต่อ ในส่วนของฝ่ายความมั่นคง
ตำรวจตมตชดทหารและกรมน ฝ่ายปกครองก็มหาดไทย
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและฝ่ายสาธารณสุขทั้งหมดนั้นมีอำนาจตามกฎหมายทั้งสิ้น
เราก็เพียงแต่ว่าเปิดให้มีเวทีกลางนะครับในระดับส่วนกลางและระดับจังหวัด
เพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกันและไปในแนวทิศทางอันเดียวกันนะครับ
แล้วก็ให้ มีความรับผิดชอบในระดับพื้นที่ที่อาจจะมีสถานการณ์ความแรงที่แตกต่างกันออกไป
ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์สุขเพื่อความปลอดภัยของประชนในพื้นที่
ไม่มีใครอยากทำหรอกครับให้ทุกคนลำบากให้เศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรไม่ดี
ผมคิดว่าเจตนาของพวกเรานั้นคงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
ในเรื่องของการแพร่เชื้อที่เกิดจากการเคลื่อนย้ายของคน
ยานพนะค้าขายท่องเที่ยวไม่มีข้อจำกัดนะครับ
ว่าจะเส้นเขตแดนไม่ว่าจะเขตปกครองใดทั้งสิ้น
แต่เราก็ปล่อยอิสระในบางประเด็นในบางกรณีนะครับ
ทั้งนี้ก็ต้องสอดคล้องกับมาตรการหลักของสอบคอที่ออกไป

มีรัฐมนตรี หลายกระทรวงเกี่ยวข้องตรงโน้นนะครับมีการประชุมระดับใหญ่
หลังจากมีการประชุมในคณะทำงานเล็กลงมาจากข้างล่างที่เรียกว่ามีประหลัดกระทรวง
มีอะไรทำนองนั้นน่ะนะเมื่อขึ้นมาแล้วมันก็ถึงระดับรัฐมนตรี
จากนั้นก็นำมาสู่เข้าคอรมอมันมีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้
ถ้าไม่งั้นมันก็เก็บได้เก็บน้อยกันไม่ได้หรอกครับนะ
เขาประชุมกันทุกวันเขาติดตามสถานการณ์ทุกวัน
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้มามันก็เป็นข้อมูลที่ไม่ได้แตกต่าง
อย่างที่ผมได้รับมาแต่มันอยู่ที่การบริหาร
มันอาจจะไม่ถูกใจไม่ตรงใจ แต่ขอให้เข้าใจนะครับ
ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็หลายอย่างมีความย้อนแย้ง
นะท่านหนึ่งก็บอกว่าทำไมต้องไป เอ่อ
ใช้พรกรฉุกเฉินเร็วเกินไปอีกพวกอีกอีกท่านหนึ่งบอกอะ
ใช้ช้าเกินไปมันย้อนแย้งกันกันเองอะนะ
ผมว่ามันก็ทำให้ทำงานลำบากอะเนอะนะ
แต่ผมไม่สามารถจะบังคับให้ทุกคนเห็นชอบด้วยกันได้อยู่แล้ว
เพราะนี่คือประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้รวบอำนาจใครที่ไหน
นะใครจะว่าใครจะด่าใครจะดูถูกเหยียดหยาม
ผมก็นั่งฟังอยู่นี่ไงใช่ไหมซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในสภาแห่งนี้ด้วยซ้ำไป
แต่ผมก็ทน เพราะนี่คือประชาธิปไตยที่ท่านต้องการ นะ
เพราะฉะนั้นอย่ามาหาว่าผม เอาแต่อำนาจอำนาจนะ
ถ้าถ้าใช้อำนาจแบบนั้นผมคงคงไม่ต้องมานั่งแบบนี้นะ
แล้วผมก็ชอบทำงานแบบนี้ด้วยสินะให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น
แต่บางครั้งในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความจำเป็นอยู่บ้าง
ช่วงสถานการณ์มันไม่ค่อยเรียบร้อย นะไม่สงบสุข
ในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นหลายปีที่ผ่านมา
วันนี้ท่านก็ลืมไปแล้วว่าสถานการณ์มันสงบมาสี่ห้าปี
มันมาด้วยอะไร ถ้าวันนั้นมันไม่เกิดอย่างนั้นขึ้นมา
มันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตทั้งสิ้น ทุกอย่างมันอยู่ที่ประชาชนของเรา
มันอยู่ที่คนระดับผู้บริหารมันอยู่ระดับที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติ
จะต้องไปทำความเข้าใจกับประชาชนให้ทุกคนให้มีความรักความสามัคคี
นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดความรักความสามัคคี
และเข้าใจสถานการณ์โดยไม่บิดเบือนนะครับ บางอย่างมันต้องร่วมกันได้
นะถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ตามนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำเข้าใจสร้างการรับรู้ นะ
ช่วงแรกนั้นเราไม่เคยเผชิญสถานการณ์แบบนี้เราอาจจะบอกว่าเรามีโรคซา
โรคเมอร์สเมอร์สอะไรต่างๆที่ผ่านมา มันก็มีการแก้ปัญหาคนละอย่างกันเหมือนกัน
นะไข้หวัดนกอะนะ เพราะว่ามันอันนั้นมาจากสัตว์สู่คน
ใช่ไหมอันนี้มันแพร่จากคนสู่คนมนุษย์สู่มนุษย์
เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดมันก็มันก็เป็นไปในวงกว้าง นะ
สัตว์สู่คนมันก็อีกประเภทหนึ่งผมจำได้สมัยก่อนที่เราแก้ปัญหา
โรคที่จากสัตว์สู่คนเนี่ยผมเห็นมีการฆ่าไก่ไปสี่ห้าล้านตัว
มันง่ายกว่านี้ไหม อันนี้มันคนมนุษย์มันฆ่าทิ้งไม่ได้ นะ
รัฐบาลไหนทำก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วเสร็จแล้วก็เออ
ประโคมกันว่าเออเรียบร้อยแล้วจัดการเรียบร้อย
คือไก่ก็ไม่รู้อีเน่ก็พร้อมควรเหมือนกันนะ
อันนี้ผมก็อยากจะพูดข้อเท็จจริงอะนะที่ผมรับทราบมานะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงแรกมีความสับสน
บางทีอาจไม่ตรงกันคนฟังก็งง
คนปฏิบัติข้างล่างก็งงในเพราะหน้างานในพื้นที่
ที่ก็ต้องไปเจอกับประชาชนที่เดินทางไปมากัน
บางพื้นที่ก็ต้องการพื้นที่ปลอดภัย

แต่ถ้าจะมากกว่านั้นจะมากกว่านั้นจะน้อยกว่านั้น
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
มีคณะกรรมการในการปรับตรงนั้นอยู่

แต่หลายอย่างเป็นข้อเรียกร้องของประชาชนในพื้นที่นะครับ
ในการทำงานของเรานั้นเมื่อมีการรวมศูนย์

แต่ทุกคนใช้กฎหมายของตัวเอง
ผมไม่ได้ไปยึดกฎหมายมาเขาผมจะไปสั่งแทนอะไรได้ทุกเรื่องไหมล่ะ
ให้เขาบูรการทำงานด้วยกันด้วยกฎหมายของแต่ละหน่วยงาน

ท่านต้องเข้าใจนะการบริหารงานเป็นแบบนี้บูรณาการนะครับ
แล้วขณะเดียวกันถ้ามันไม่มีเรื่องอื่นมาที่วุ่นวายในวันนี้
บิดเบือนข้อได้จริงผมคิดว่าทุกอย่างมันจะลาบรื่นกว่านี้
เราไม่ต้องมาเถียงกันอยู่ในห้องนี้นะ

เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้เชื่อมั่นเจ้าที่ของเราทุกฝ่าย

หมอพยาบาลอสมบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

ผมทำงานในรูปแบบคณะกรรมการ

ของคณะรัฐมนตรี นะ
นั่นคืออำนาจของผมหน้าที่ของผม ตามความรับผิดชอบนะครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ผูกขาดอำนาจโดยสั่งการแต่เพียงผู้เดียว
ในฐานะผอสบคนะครับ ได้มีการออกคำสั่งเรื่องการจัดตั้งศูนย์
ทำให้มีศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีนรมเป็นประธานกรรมการ
ประเทศก็ใช้แบบนี้ นะครับผมไม่อาจจะกล่าวอ้างว่าเขาใช้แนวทางของเรานี่แหละ
มีความขัดแย้งสูงในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ
นะช่วงระยะแรกเราก็ทำมานะครับ
ในเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ เอ่อ
การแก้ปัญหาโควิดระบาดใหม่ในช่วงปัจจุบันนั้นผมถือว่าช่วงแรกเราทำได้ดีแล้วนะครับ
แม้จะมีปัญหาอย่างท่านกล่าวมาว่ามีปัญหาการลักลอบเข้ามา
ผมยืนยัน สามปอเนี่ยไม่มีรับเงิน เดี๋ยวไปพิสูจน์มา
หาจากพยานมาแล้วไปสู้กันกับผมในคดีนั่น
นะในนี้ท่านพูดได้ไม่เป็นไรหรอกครับผมก็พูดได้เหมือนกัน
ท่านพูดได้ผมก็พูดได้แต่ผมก็ต้องรักษากิริยาของผม
ผมรู้ว่าท่านต้องการให้ผมโมโห ยากครับยาก
บอกไว้ก่อนนะโรคระบาดโควิดในประเทศไทยนั้น
แต่ก่อนเนี่ยคนไทยและโลกและชาวโลกทั้งหมดไม่มีใครรู้จักหรอกครับโลกนี้
เราก็เริ่ม เข้าใจตั้งแต่ปลายปี นะ แล้วก็ต้นปีหกสองใช่ไหม
ค่อยพัฒนาค่อยหาแนวปฏิบัติที่ดีหาวิธีการบริหาร
หาวิธีในการสร้างความเข้มแข็งในด้านการสาธารณสุข มีอสมเข้ามาช่วย
มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วย มีอาสาสมัครอื่นๆเข้ามาช่วย
ท่านไม่คิดว่าเขาจะเสียใจเหรอครับ นะ เขาเสียใจนะครับ
เศรษฐกิจอยู่บ้างเราก็มีมาตรการเสริมเข้าไป

ไม่ใช่ทำคนกับร้อยคนสองร้อยคน

เทคโนโลยีเข้ามาเทคโนโลยีเข้ามานะ disruption เข้ามา
เมื่อมันทำออนไลน์ไม่ได้ก็ต้องทำแมนนวล
แมนนวลก็มีเวลาให้ทำ นะ
วันนี้ก็บอกให้มีการออกบัตรคิวบ้าง
มีการให้ขยายไป กับธนาคารอื่นบ้าง
ไอ้ทำนองเนี่ยเดี๋ยวรัฐมนตรีคลังก็ชี้แจง

เพราะฉะนั้นคนที่ยังเหลืออยู่ก็จำนวนคงไม่มากนัก
แต่รูปที่เอามาเนี่ยมันวันแรก
ท่านก็รู้ทุกครั้งที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกครั้งทุกเรื่อง
นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าเราจะจัดระเบียบตรงนี้อย่างไร
รัฐบาลต้องพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ
อย่างที่บอกแล้วบริหารคนจำนวนมาก
ที่เดือดร้อน ผมเข้าใจ

ไม่มีใครอยากไม่ให้หรอกครับ
เพราะท่านก็บอกแล้วมันไม่มันไม่ใช่เงินของผม
อะนะเป็นเงินของทุกคนอะนะ
แต่อย่าไปอย่าไปพูดให้มันบิดเบือนให้มันเสียหาย

อันนี้ก็กลับเรียนในเรื่องนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน

ระยะห่างสวมหน้ากากล้างมือบ่อย
แล้วก็สแกนเว็บไทยชนะ
ถ้าท่านบอกว่าเว็บไทยชนะไปบังคับ
ผมถามว่าถ้ามันเกิดเรื่องราวขึ้นมา
แล้วตามไม่ได้ตามไม่ถูกอยู่ที่ไหนใครอยู่ตรงไหน

คนที่ต่อต้านเรื่องการใช้เว็บเนี่ย

นะ เพราะฉะนั้นก็ขอมือด้วยละกันเรื่องโรงพยาบาลสนาม
โรงงานทุกโรงงานถ้ามีแรงงานเป็นจำนวนมาก

มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยเมื่อเจอปัญหาต่างก็ตาม
มันก็คือปัญหาที่ต้องแก้ไข
ปัญหาคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขอุปสรรคต้องแก้ไข

ก่อนหน้านั้นไม่เคยทำได้
แต่หลังจากหกสองมาแล้วมีการพัฒนามากมายมีความต้องการมากมาย
มันทำให้เกิดการใช้แรงงานเถื่อน

ข้อมูลที่ท่านได้มากับข้อมูลที่ผมมี

ผมบอกแล้วไงผมรังเกียจคนทำผิดกฎหมาย

มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เกิด

มันเกิดแล้วจนตาย อยู่ในสายเลือดของผม
อย่ามาบอกว่าผมไม่ไม่เคารพในศักดิ์ศรีเกียรติยศของตัวเอง
ไม่งั้นผมไม่มาทนท่านอยู่แบบนี้หรอกครับ

เรื่องการเฝ้าระวังของหน่วยความมั่นคงผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องสำคัญที่สุดคือสร้างเครือข่ายประชาชนให้มากขึ้น
เป็นพลังทางสังคม หลายอย่างวันนี้มันเริ่มเปิดเผยมาเรื่อย
ก็ขอบคุณนะครับจากการพูดจากการใส่โซเชียลมาอะไรมา
ทำให้เราก็สามารถได้ข้อมูลในชั้นต้น
แต่ต้องพิสูจน์ทราบต่อไป นะ
แล้ววันนี้เราเปิดช่องทางให้คนแจ้งมาโดยตรงถึงนายกรัฐมนตรีผมก็ได้ข้อมูลมากขึ้น
มันก็มีการจับกลุ่มอยู่หลายคดีเช่นเดียวกันทุกอย่างอยู่ในวงการทั้งหมดอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ จะเป็นทหารตำรวจ
มันก็มีอยู่แล้วแต่ผมไม่พูดตรงนี้พูดไม่ได้
มันกำลังสอบสวนอยู่นะครับ ในส่วนของในทุนก็จับได้
เมื่อสองวันนี้ก็จับได้รายใหญ่ เดี๋ยวข้อมูลมันออกมาหมดแล้วครับ
เพราะอะไรไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ แต่ข้อมูลมันจะชัดเจนขึ้น นะ
ถ้าหากข้อมูลนั้นมันส่งถึงผู้บัญชาโดยตรงขึ้นมาระดับบน
ที่ท่านบอกกันระดับบนเนี่ยรออย่างเดียวรับเงินเงินตรงไหน
ท่านบอกผมมีลักษณะที่เป็นอะไรล่ะเมื่อกี้เนี่ยสิบเจ็ดอย่าง
ใช่ไหมเรียกอะไรนะหมอเขาเรียกอะไร วุฒิภาวะบ้างอะไรบ้าง
เขา แต่ผมไม่มีข้อสิบแปด สิบแปดคือการทุจริตจนคุ้นชิน
คุณชินเคยชินกับการทำทุจริต ผมไม่เคยไม่เคยเป็นอย่างนั้น

ท่านพูดออกมาให้ประชาชนเข้าใจผิด ถ้าจะผิดจะถูกไปว่าในกระบวน
การยุติธรรมโลกข้างล่างนู่น นะ ในสภาผมอยากให้พูดที่ให้เกียรติ
กันบ้าง นะดูถูกเหยียดหยามมันควรไหม แต่อาจจะข้อข้อ
อะไรนะ ในสภาก็พูดได้ทั้งหมดอยู่แล้ว
พูดอะไรก็พูดได้แต่พูดข้างนอกแหละมีปัญหา
นะฮะการเฝ้าระวังทำเต็มที่แล้วนะครับทำอย่างเชิงลุก
แก้ปัญหายั่งยืน นะมีแนวทางในการที่เรียกว่า
Bubble and Seal มีโรงพยาบาลสนามมีต่างๆพูดจะไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ท่านก็จะเอาเหล่านี้มาตีกลับมาตีกลับมาอันนั้นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ใช่
ให้เงินอย่างนี้ก็ไม่ถูก เอาไว้ถ้าเป็นรัฐบาลก็แล้วกัน นะ
ก็อวยพรอยากให้เป็นนะ จะได้เป็นเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะ ผมไม่ได้ไปหวงอำนาจใครเมื่อไหร่หรอก
ท่านก็เข้ามาด้วยกระบวนการเดียวกันนั่นแหละนั้นจะพูดมากกันนะ แรงงานต่างด้าวเดี๋ยวผมจะให้
ท่านรัฐมนตรีแรงงานพูดนะครับ เรื่องของการดูแลเยียวยาความเดือดร้อน
ชักช้า อุปกรณ์ไม่พร้อมอะไรไม่พร้อม
เดี๋ยวผมจะมีรัฐมนตรีคลังช่วยเสริมท่านรองรัฐมนตรีกับท่านรัฐมนตรีคลังเสริม
แล้วคนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของรัฐมนตรีแรงงาน ที่จะมาตอบคุณคะคุณขาเมื่อกี้เนี่ย
นะ งบประมาณต่างๆที่รัฐบาลต้องสมทบรัฐบาลก็ทยอยให้ไม่ได้ไม่จ่าย
ไม่ใช่ไม่จ่ายนะครับจ่ายนะครับยอดวงเงินนั้นรัฐบาลยังจ่ายไม่ครบ
ก็จะจ่ายให้ครบก็ต้องทยอยไปวันนี้ก็มีการจัดสรรงบประมาณลงไป
เมื่อเรามีความจำเป็นมันก็ต้องต้องเตรียมการตรงนี้ นะ
แล้วท่านบอกว่าเอ๊ะเอาเบียดบังเขาแล้วเงินเหล่านั้นมาดูแลใครล่ะครับ
ก็ดูแลแรงงานของท่านเองนั่นแหละ ผมไม่ได้เอามาใช้ของผมซะหน่อย
ผมไม่ต้องการได้หน้าแบบนี้หรอกเป็นเรื่องการบริหารการภายในของท่าน
และยังไงก็ตามท่านต้อง ทำให้คนที่รักกัน
คนที่รักกันสามัคคีกัน อย่าแบ่งแยกคน
ผมไม่เคยแบ่งแยกใครผมพูดหลายครั้งแล้ว
ท่านไม่รักผมผมก็รักท่าน
ไม่ต้องมาโบกมือเพราะท่านไม่ไม่รักผมก็ช่างท่านเป็นไรล่ะ
ผมไม่ได้เดือดร้อนกับรักไม่รักเท่าไหร่แต่ต้องพูดให้ฟัง
คนเราต้องทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศ
มันมีคนส่วนใหญ่คนส่วนน้อยถ้าคนส่วนใหญ่เขาเรียกว่าปวงชน
ทั้งหมดทั้งประเทศเขาเรียกปวงชนชาวไทย รัฐธรรมนูญเป็นของปวงชนชาวไทย
ไม่ใช่รัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนชาวไทยเป็นพวกพวกเป็นกลุ่มกลุ่ม